คำโบราณที่เขาว่ากันไว้ว่าอย่าไว้ใจสัตว์หน้าขน
อย่าไว้ใจคนหลายใจ
ตามนั้นเลยเพราะว่าที่นครขออภัยที่สุมราชธานีมันมีลิงตัวใหญ่
หลุดออกมาจากข้างบ้านแล้วไปขย่ำเด็กบ้านข้างอายุเพียงหกขวบเองคุณผู้ชมครับ
โอ้โห ดูนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้กล้องจับภาพเอาไว้ได้
เนี่ยครับลิงมาแล้วฮะเนี่ยครับเนี่ยฮะ ตะคุบเด็กไปเลยครับ
ตัวเกือบเท่ากันนะคะลิงกับเด็กอะ
ใช่ตอนแรกน้องเห็นแล้วน้องพยายามวิ่งหนีแต่ว่าลิงมันก็กระโจนเข้ามานะฮะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพลิงตัวนี้วิ่งไล่กัดเด็กชายวัยหกขวบ

อยู่ที่บ้านตำบลย่านยาวอำเภอ

ลิงตัวนี้กระโจนกัดเด็กเลยนะครับ

เด็กที่ถูกลิงกัดนั้นกัดที่บริเวณด้านหลังแล้วก็มีรอยขีดขวดตามตัว
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะส่วนคนที่เป็นแม่ก็บาดเจ็บมีรอยถลอกเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ
ทางด้านของนางวิไลประชุมรัฐอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นย่าของเด็กวัยหกขวบที่ถูกลิงกัดนั้น
ก็บอกว่าลิงตัวนี้นะเป็นของเพื่อนบ้านเลี้ยงเอาไว้บ้านข้างกันนะฮะเอาขึ้นไปเก็บมะพร้าวในสวน
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยถูกล่ามเอาไว้แล้วมันหลุดออกมาก็เลยวิ่งไล่กัดหลานจนบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุเพื่อนบ้านก็ช่วยกันแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลมา หนึ่งพัน บาท
ซึ่งครอบครัวก็ไม่ได้แจ้งความเอาผิดแต่ก็กำชับว่าล่ามให้ดีป้องกัน
อย่าให้มันออกไปไล่กัดเด็กแบบนี้อีกนะฮะโชคดีที่น้องเขาแค่บาดเจ็บนะฮะ
แต่ว่าก็เอาจริงบางทีมันอาจจะเครียดก็ได้เหมือนกันนะคะเวลา
ถ้าบางทีถูกล่ามเอาไว้หรือว่าเพราะสัญชาติยานของลิงมันอยู่กันเป็นฝูงอะเนาะ
แล้วมันก็ต้องแบบเหมือนมีอิสระไปเที่ยวเล่นในป่าอะไร